การต้มเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำปูนแดงเป็นการนำน้ำ
ที่ได้จากขั้นตอนการกรองมาแล้วนำมาใช้ในการต้มซึ่งขั้นตอนการต้มและเคี่ยวน้ำปูนนี้
เป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากแต่ต้องคอยหมั่นคนหม้อต้มอยู่บ่อย
ไฟต้องแรงสม่ำเสมอด้วยการเติมฟืนอยู่ตลอด
เพื่อให้ได้ความร้อนที่อยู่ตัว จะต้มเคี่ยว
จนเนื้อปูนจับเป็นก้อนของเหลวข้น ดังนั้นการต้มเคี่ยวนี้
อาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันเพื่อให้ได้ปูนแดงที่มีคุณภาพ